สวัสดีครับ กีฬาเช้านี้นะครับพูดถึงความหวานชื่นของนักกีฬา ฟุตบอลช่วงนี้ สวัสดีครับ
หลังจากตรากตำจากการรับใช้ทีมชาติมา แน่นอนนะครับ ก็ต้องมีช่วงเวลาพักผ่อน
อาจจะได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กลับมาเตรียมตัวในการที่จะต้องสู้ศึกฟุตบอลลีกกันต่อนะครับ
ก็มาเก็บตัวฝึกซ้อมสโมสรก็มีสองคนนะครับหลักๆเมื่อวานที่มีข่าวออกมาทั้งในสื่อออนไลน์แล้วก็น่าจะลงกันในสื่อสิ่งพิมพ์วันนี้ นะครับครับ
ก็คือชนาธิปสงกระสินแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับสินทวีชัยเนี่ยก็ประกาศว่าจะแต่งงานนะครับ จะแต่งงาน
ส่วนเมสซี่เจนะครับไปกับแฟนสาวก็คือคุณเมพิชนาธ สาขากร โอ้ โหเขาบอกว่าเตรียมตัวเต็มที่แล้วที่จะไปเล่นเจลีกนะครับสำหรับเมสซี่เจเพราะว่ามีการฝึกซ้อมแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องปือเลย

ประมาณช่วงต้นเดือนมกราคม
ไปลองฟังเสียงเมซิเจกันครับ
ถ้าพูดได้เท่านี้คือไม่รอดนะครับบอกไปเลยนะครับ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้น

แล้วก็ฝีเท้าของเขาคือภาษาฟุตบอลเนี่ย

เรียนรู้ว่าเขารับประทาน

บรรยากาศสิ่งแวดล้อมเป็นแบบไหน

อายุสักสิบแปดสิบเก้าตอนนี้ไปทดสอบฝีเท้า
ก่อนใช่ไปทดสอบฝีเท้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็พอจะรู้แล้วล่ะเป็นยังไง
แล้วผมว่าเขามีแรงบันดาลใจจากการอ่านการ์ตูนนะครับ
หรือว่าอาจจะมีสื่อสมัยเด็กที่ชักนำให้เขานั้นอยากจะไปอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของครอบครัวก็จะมีคุณพ่อไปแน่
แล้วก็นี่แหละครับได้กำลังใจที่ดีจากแฟนสาวของเขานะครับคุณเมย์พิชชนาธิ์นั่นเองครับ
ขณะที่อีกหนึ่งคนนะครับคนนี้นี่ก็ หวานแหวว แล้วก็ สุดยอดเลยนะเป็นไงคนนี้
จริงเขาได้ลงในสื่อโซเชียลอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ
ภาพของเขากับแฟนสาวก็จะมีการพูดถึงกันและกันตลอด
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับพอลงภาพแบบนี้มาทุกคนก็แสดงความยินดีกัน
เพราะว่าเตรียมจะเข้าวิธีวิวาแล้วนะครับกับคุณชื่นชนกศิริวัฒน์นะครับ
แฟนสาวในวัย ยี่สิบหก ปีสิทธิวิชัยเนี่ยก็อายุ สามสิบสี่ แล้วนะครับ
ในทางฟุตบอลถือว่าอายุเริ่มจะเยอะแต่ว่า ในทางชีวิตคู่นี้อีก ยาวไกล เป็นพี่ใหญ่

ใช่ครับก็สำหรับคุณนินนะครับคุณชื่นชนกเนี่ยก็เคยเป็นคณะกรรมการกลาง
ดูแลการจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
คุณศรีธีชัยก็บอกว่าที่คบกับผู้หญิงคนนี้มา
รู้จักกันมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะคบมา เก้า ปีแล้วนะครับ
น้อง นินก็เป็นคนน่ารักและที่สำคัญคุณพ่อของน้องนินก็คือครับ
คุณชัยพักศิริวัฒน์เป็นนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้แห่งประเทศไทย
ถือว่าให้เกียรติกับตัวเองมาตลอดเลย
ก็ทำให้การคบกันเนี่ยราบรื่นแล้วก็มีข่าวดีนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้า
ที่ย่านอ่อนนุษย์นะครับก็เป็นบ้านของฝ่ายหญิง
ซึ่งสินทวีชัยก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังทุกอย่างเลย
สื่ออยากไปถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวคุยกันวันนั้นเลยนะครับ